ต่อหน่อยนะคะสำหรับคดีแม่ปุ๊กที่จริงแล้วเริ่มเรื่องเนี่ยมันมาจาก
แม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่โดนแจ้งความจับคดีช่อโกงสืบไปสืบมา
คุ้นหน้าคุ้นตาในโซเชียลเคยเอารูปลูกบุญธรรมมาโพสต์เรียอะไร
เงินขอรับบริจาคจนมันลามปามไปถึงเรื่องที่ว่าเป็นการรับเด็กมาเพื่อผลประโยชน์
ทำให้เด็กป่วยจนเสียชีวิตเพื่อจะรับเอาเงินบริจาค
กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันไปนะคะ ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะครับ
กรณีที่นางสาวนิถาวงวันหรือแม่ปุ๊กวัย ยี่สิบเก้า ปี วางยาน้องอมยิ้มวัยสี่ขวบ
และน้องอิ่มบุญวัยสองขวบเพื่อหวังเงินบริจาคเนี่ยนะคะ พนักงานสืบสวนสอบสวนกองปราบปรามมีการประชุมภายใน
เกี่ยวกับพยานหลักฐานที่รวบรวมมาได้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนา
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามบอกว่า ตอนนี้ทางกองปราบเนี่ยมีการเรียกประชุมชุดสืบสวนทุกวัน
เพราะยังมีหลายประเด็นที่ต้องตรวจความเรียบร้อยทั้งข้อมูลการสอบสวนที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้
อาจจะต้องเอามาทบทวนให้รัดกลุ่มหรือว่าครบถ้วนอีกครั้งเพราะว่าคดีนี้สังคมให้ความสนใจกันมาก
อย่างที่บอกไปว่ายอดที่ได้รับบริจาคไปเนี่ยราวสิบห้าล้านเลยนะคะ
จากการเอารูปลูกหรือน้องที่อ้างว่าเป็นลูกเนี่ยมาเรียรายขอรับเงินบริจาค
สำหรับทางคดีตำรวจบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะเพราะยังต้องรอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์
ตรวจดีเอ็นเอด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องอมยิ้มเนี่ยรู้แล้วแหละว่าไม่ใช่ลูกแท้
แต่น้องอิ่มบุญเนี่ยไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นลูกแท้หรือเปล่าก็ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงนี้ก่อนนะคะ
น่าจะต้องใช้เวลาอีกระยะยืนยันว่าถ้าพยานหลักฐานมันชี้ไปที่ใคร
ไปถึงคนไหนตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้มีหลายกระแสนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า
ครอบครัวของนางสาวนิถาหรือแม่ปุ๊กเนี่ยต้องมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
ตำรวจเขาก็บอกว่ายังไม่สามารถไปปรักปรำใครได้นะคะ
ใช้ความรู้สึกในการตัดสินไม่ได้ต้องรอหลักฐานอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
สำหรับประเด็นที่ว่าจะเรียกใครมาสอบเพิ่มเติมไหมตำรวจบอกว่าไม่ขอเปิดเผยนะคะ
ตอนนี้มีหลายคนใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้เลยนักข่าวไปดักรอบ้าง
คนรอประนามสาบแช่งต่างนานาอะไรบ้างบางคนถึงกับต้องย้ายบ้านหนีอะค่ะ
ซึ่งจริงแล้วในแง่การติดตามถึงที่บ้านเนี่ยตำรวจอาจจะยังไม่ได้มีอำนาจทำได้ขนาดนั้น
แต่ถ้ามีการประสานโดยตรงขอความร่วมมือก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะให้ความร่วมมือนะคะ
ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็บอกว่า
ทางโรงพยาบาลเนี่ยรับเคสทั้งน้องยิ้มแล้วก็น้องอิ่มเอาไว้ทั้งคู่ค่ะ
สำหรับอาการน้องอิ่มนะคะน้องเนี่ยพอถูกส่องกล้องเข้าไปตรวจแล้วปรากฏว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหาร
สาเหตุยังไม่ชัดเจนต้องรอผลตรวจเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้อาการน้องดีขึ้นแล้วนะคะ
ส่วนกรณีน้องยิ้มที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วค่ะโรงพยาบาลดูแลเคสนี้เหมือนกัน
ซึ่งความเห็นของแพทย์เนี่ยนะคะบอกว่า สาเหตุการเสียชีวิตของน้องยิ้มคือมีเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนบน
ส่องกล้องดูพบการอักเสบของเนื้อเยื่อบุในทางเดินอาหาร น้องยิ้มมีปัญหาความดันโลหิตสูงโดยไม่พบสาเหตุด้วย
และสุดท้ายน้องไตวายจนเสียชีวิตค่ะก็เป็นภาวะแทรกซ้อนจากเรื่องเลือดออกในทางเดินอาหารที่รักษา
ซึ่งทางคุณหมอเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นผลพวงมาจากการได้รับสารพิษชนิดกัดกร่อนนั่นเองนะคะ